เรื่องราวของการเลือกตั้งในสมาคมฟุตบอลนะครับ

ปัญหาในเรื่องของ สามสิบ เสียงจากหลีกภูมิภาคที่อยากจะให้มีการเลือกกันใหม่นั้น
ล่าสุดคณะกรรมการก็มีการประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ

ประเด็นนี้เกี่ยวกับการเลือกสามสิบเสียงของดิวิชั่นสองใหม่
ล่าสุดพลเรือเอกสรุธมหารมครับ
ประธานคณะกรรมการกลางของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ยืนยันว่าจะมีการเลือกตั้ง สามสิบ เสียงของดิวิชั่นสองใหม่

โดยจะจัดขึ้นที่การกีฬาแห่งประเทศไทย
โดยเรียนเชิญสโมสรกว่า แปดสิบสาม ทีมจาก หก ภูมิภาค
ซึ่งจะมีตัวแทนจากภูมิภาคนะครับละห้าสโมสร
ที่ได้รับสิทธิ์ในการเลือกนายกสมาคม
ที่จะมามีการเลือกตั้งกันอีกครั้งหนึ่ง
วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับ
เดียวกันคณะอนุกรรมการกันกรองอุทธรณโทษพิจารณาตัดสินใจ
ยกเลิกโทษแบนหนึ่งนัดและปรับเงินหนึ่งหมื่นบาทให้กับสหรัฐอยู่เย็น
กลางตัวเก่งของเมืองทองยูเนเต็ด
หลังจากมองว่าถ้าดีใจที่ใช้นิ้วแตะที่ริมฝีปากนั้น
ไม่ได้อยู่ใกล้กับบริเวณกองเชียร์คู่แข่งจึงไม่ถือเป็นการยั่วยุ
ชิงเนื่องจากว่าสะสมใบเหลืองครบสองใบ
ถือว่าเป็นโจทย์สำคัญของเมืองทองที่ต้องแก้นะครับ
กองกลางคนสำคัญที่คอยเคลื่อนเกมแบบนี้
ก็ถือว่าออกสตาร์ทอาจจะเป็นรองบุรีรำในเกมตรงแดนกลางครับ

กับการตามฝันไปค้าแข้งยังต่างประเทศ

กองกลางดาวรุ่งของชนบุรี
อยู่ระหว่างการทดสอบฝีเท้าที่ประเทศญี่ปุ่น
ล่าสุดนั้นมีโอกาสเผชิญหน้ากับชินจิคังอาวะ
ก็กลับมาที่ญี่ปุ่นในช่วงปีใหม่ครับ
จากการประลองฝีเท้ากันแล้วทั้งสองคนก็มีโอกาสได้นั่งคุยเพื่อ
ตอบคำถามกันเป็นส่วนตัวโดยคางาวะได้แนะนำเจ้ายิมว่า
ให้หาจุดเด่นของตัวเองให้เจอเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นตัวเองในการเล่นในอนาคต
โดยในวันนี้ครับกัปตันทีมชาติไทยช่วยอายุไม่เกินสิบเก้าปี
จะเดินทางกลับมานะครับในช่วงเย็น
ก่อนจะเดินทางต่อไปยังนครราชศรีมา
เพื่อเก็บตัวที่กิเลนวาเล่กับทีมชาติไทยในชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครับ